เกิดเหตุระเบิดขึ้น สาม จังหวัดนะคะ นราธิวาส ปัตตานี และจังหวัดยะลานะคะ
รวมแล้วมากกว่ายี่สิบจุด ซึ่งตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย
เกิดขึ้นเป็นระยะเลย นะครับ มีเจ้าหน้าที่ของเราได้รับบาดเจ็บไปหลายนาย ใช่ ค่ะ
คนร้าย ลอบวาง ระเบิด ทหาร พรานกรมทหาร พราน ที่สี่สิบ แปด นะฮะ นี่คือ ช่วง ท้าย ของ ข่าวนะครับเรา มีความสำเร็จ

ในรอบ สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นครับประมาณ
หมื่นแปดพัน ครั้ง แล้วก็เราสูญเสียพี่น้องร่วมชาติไป ห้าพัน กว่าคน
แล้วก็มีเด็กที่เป็นเด็กกำพร้าที่รัฐต้องคอยช่วยดูแล

أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
วันนั้นแม่ออกไปประมาณ ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งไปกับน้องพอถึงหน้ามัสยิด
น้องกลับมาเล่าว่ามีคนทุบตี ทุบตีหลังแม่แล้วก็ยิงแม่
เห็นน้องกอดแม่แล้วหนูก็ เดินไปดูว่าแม่อีกแล้วเหรอ
ทั้งๆที่พ่อเสียไปแล้ว

ทำไมเขาต้องทำแม่แบบนี้

แต่ความรู้สึกนี้ทำไมเขาทำแม่แบบนี้
ที่ผ่านมาเขาทำพ่อมาแล้ว

หลังจากนี้ไม่ต้องไปทำคนอื่น
สงสารเนอะสงสารลูก
สงสารอีกคนหลายคน

แรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะก็มีทุกกรณีฮะมีทั้งกรณีที่พ่อถูกระเบิด

หรือการถูกอุ้มหายในพื้นที่อะไรประมาณนี้
เด็กเหล่านี้จะอยู่ในในในสถานการณ์ภาวะภาวะฮะเด็กเหล่านี้จะอยู่ในความรู้สึก
ต่อบุคคลที่ที่อะไรฮะที่ที่แต่งกายที่ที่เขาบรรยากาศที่เขาเห็นอะไรประมาณนี้

นะเพราะว่าหลังจากที่เราได้มีโอกาสทำงานกับกลุ่มเด็กมา
โดยเฉพาะเด็กผู้ชายจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้นอะไรประมาณนี้

จะอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะ
นี่นี่คือบรรยากาศที่เราที่เราได้สัมผัสภายนอกอะไรประมาณนี้ รักแม่
เด็กกำพร้าเนี่ยที่ที่หมอเจอนะคะ
เขาก็จะมีสมองนะคะที่สแกนออกมา
พบว่าเซลล์สมองปกติดี
แต่ไม่มีแขนขาที่จะไปเชื่อมโยง
ที่จะไปติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเคยไปเยี่ยมเด็กๆที่อยู่ในสถานกำพร้านะคะ
จะเจอว่าน้องๆเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกโหยหาความรักมาก
เพราะว่าความรักเนี่ยมันทำให้สมองเนี่ยตื่นฟื้นคืนนะคะ
บางทีเนี่ยเราอุ้มไปแล้วเนี่ยเขาไม่อยากที่จะให้เราวาง
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยนะคะซึ่งอธิบายได้ว่า
ถ้ามันเกิดการขาดความรักสมองเองมันขาดการเชื่อมโยงกัน
ขณะที่สมองมีต้นทุนที่เซลล์สมองมันดีอยู่
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยสมองเวลาพัฒนาไปเรื่อยๆ
เซลล์ไหนไม่ได้ใช้อะค่ะ มันจะเหมือนกระสวยอวกาศที่ไม่ได้ใช้
หนักตัวเองมันจะโดนทิ้งไปสมองส่วนนั้นก็จะฝ่อ
เพราะฉะนั้นอยากหมออยากบอกว่าความรักนะคะมีส่วนสำคัญแล้วมหัศจรรย์มาก
ในการที่ทำให้เซลล์สมองเนี่ยมันเติบโต
แล้วก็พัฒนาการตามวัยของเขาได้ดีด้วยค่ะ
ภารกิจของศูนย์สุขภาพจิตสิบสองเนี่ยค่ะดูแลพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างอะ
ซึ่งเน้นงานส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตของประชาชน ทุกกลุ่มวัยค่ะ
โรงเรียนหนึ่งที่เราสนใจโรงเรียนบ้านตาบา
นะคะซึ่งอยู่จังหวัดนราธิวาสซึ่งเหตุการณ์ถูกระเบิด
มีคุณพ่อของเด็กเสียชีวิตอะค่ะก็เกิดระเบิด
แล้วก็เด็กทั้งโรงเรียนเห็นเหตุการณ์
เราประเมินเด็ก สามร้อยสิบเจ็ด คนเราพบว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของ พี ที เอส ดี ก็คือโรคเครียด
ซึมเศร้าในเด็กเนี่ยค่ะสองร้อยสิบเอ็ดคนก็พบว่ามีความเสี่ยงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน

นะคะพอเราพบว่าเด็กกลุ่มนี้มีอาการซึมเศร้า

การให้ผู้ปกครองมีความรู้ในเรื่องของการดูแลเด็ก

ทำยังไงสักระยะเวลาหนึ่งเด็กรู้สึกปลอดภัย
เหตุการณ์วันนั้นประมาณสักสี่ทุ่ม

ให้ไปที่โรงพยาบาลก็พอ

ไม่หรอกมั้งหลอกตัวเองว่าไม่

เห็นเพื่อนที่อยู่ปะการังด้วยกัน

แต่เขาพยักหน้าว่าจริง

เราก็ไม่ได้คิดนะว่าจะเจอกับตัวเอง

เหตุการณ์ที่เราดูทั้งหมดเนี่ย
มันจะย้อนมาโดนตัวเราเองสักวัน

มันก็ต้องทำใจส่วนหนึ่ง
แต่สิ่งที่ทำให้จิตใจเราแย่ก็คือ

เวลากลางคืนนะแกชอบถาม

เขาบอกว่าถ้าบ้าเขาอยู่

มันเกิดจากทั้งสองฝั่งของ
โดยอ้างรัฐเนี่ยอ้างความมั่นคงของประเทศ
สิทธิของตัวเองในอดีตที่ผ่านมา

แต่ทั้งหมดเนี่ยได้ส่งผลต่อประชาชนที่อยู่ตรงกลาง
อยากให้ตระหนัก ว่า ทำอย่างไรในการเรียกร้องของทั้งสองฝ่าย
ในความต้องการของตัวเองนั้นน่ะไม่กระทบกับประชาชนหรือกระทบน้อยที่สุด
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่จะต้องมาเจรจาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็อย่างเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แล้วก็อยากให้ประชาชนเนี่ยค่ะมีส่วนที่เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันความต้องการของตัวเอง
ว่าคุณต้องการสันติภาพ คุณต้องการความสงบ
เพื่อที่เราจะไม่สร้างวงจรของการใช้ความรุนแรงให้มันยาวนานไปเหมือนกับต่างประเทศ
ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครได้ประโยชน์จากสงคราม มีแต่ซากปรักหักพัง
ช่วงนั้นเป็นปี ห้าสิบ ได้เกิดเหตุการณ์กับสามีของดิฉันนะคะ
เกิดเหตุการณ์อยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้เองนะคะ
ได้มีรถกระบะลงมาถามว่า แบแบชื่อ

พอหลังจากนั้นก็ขึ้นรถไปจากนั้นก็สูญหายไปเลย
จนกระทั่งบัดนี้เรายังไม่มีโอกาสที่จะได้รับรู้ว่าเขายังอยู่หรือว่ายังไม่อยู่
การที่เรารู้ว่าตายเป็นอะไรแบบนี้ก็คือตายไปเลย
เราย่อมทำใจได้แต่กรณีสูญหายเนี่ยก็คือแบบชั่งใจว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะต้องกลับมา

ถ้าถามว่าโดนแกล้งนี่ก็มีค่ะอาจจะโดนล้อมากกว่า ว่าเด็กไม่มีพ่ออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือก็ทำธรรมดานะคะเพราะว่าเราก็คือเขาก็มีแม่คนเดียวที่ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในเวลาเดียวกัน
เขาก็เขาก็จะถามนะว่าอ๋อนะ เพื่อนเขาบางคนก็มีพ่อแต่เราไม่มีแล้ว
คนที่เป็นเด็กกำพร้าถามว่าใครต้องรับผิดชอบ
หนึ่งก็คือถ้าไม่มีพ่อ หรือว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ทั้งคู่บางคนอาจจะเสียคนใดคนหนึ่ง
แต่อีกคนหนึ่งอาจจะทำงานนอกพื้นที่ก็คือต้องลำบาก
เพราะฉะนั้นในระหว่างวัยเด็กวัยเยาว์เนี่ยคนเหล่านี้ต้องเรียนหนังสือ
หน่วยทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องการศึกษาต้องดูแล

และนอกจากนั้นขณะนี้เองก็ยังมีในส่วนของเด็กบางส่วนจะไปอยู่ในสถานที่
ที่ดูแลเด็กกำพร้าเป็นศูนย์ต่างๆ
ซึ่งในขณะนี้มีสามจังหวัดประมาณหลักๆก็ประมาณสิบหกศูนย์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสบตที่นี่
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นศูนย์กลาง
สองก็คือพม.กระทรวงพัฒนาสังคม
สามกระทรวงศึกษาธิการต้องเข้าเรื่องการศึกษา

เด็กที่อยู่ตามศูนย์เด็กกำพร้า สิบเอ็ด แห่ง
จะได้รับการดูแลนำร่องครบถ้วน
เด็กกำพร้าโดยเฉพาะจากเหตุการณ์ความไม่สงบ

ซึ่งตามศูนย์มีส่วนรับผิดชอบ
เราร่วมมือกันที่จะขับเคลื่อนร่วมกันทั้งหมดครับ

เขาต้องมีโอกาสยืนในแผ่นดินไทยเท่ากับคนอื่น
นี่คือสิ่งที่เราพยายามสุดความสามารถครับ